มาดูเรื่องการค้าการลงทุนกันบ้างนะคะ
ทุกวันนี้มีนักลงทุนรายใหญ่ได้ขยายฐานการผลิตไปที่เวียดนามกันมากขึ้น
เพราะว่ามีความพร้อมทางด้านแรงงานแล้วก็ต้นทุนที่ต่ำกว่าด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
หนึ่งในธุรกิจเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ตัดสินใจมาลงทุนตั้งโรงงานในเวียดนาม

สาเหตุหลักที่เอกชนรายใหญ่สนใจลงทุนในเวียดนาม
มาจากเสถียรภาพทางการเมืองและนโยบายของภาครัฐ
ไปจนถึงมาตรการสนับสนุนด้านภาษี
จำนวนแรงงานที่มีถึงร้อยละหกสิบและต้นทุนค่าแรงงานถูกกว่าไทย เขา เซ็น เอฟ ที เอ กับรัสเซีย
ตอนนี้เขาก็เป็นสมาชิกในกลุ่ม ซี พี ที พี พี ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน ใน process ซึ่งก็คิดว่านี่คือเป็นจุดแข็งของเขาในเรื่องของการเปิดประเทศ ซึ่งจะทำให้นักลงทุน ในประเทศต่างๆเนี่ย สนใจที่จะมาลงทุนในประเทศเวียดนาม
นามอยู่ระหว่างการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหลายด้าน
นับเป็นปัจจัยบวกที่ดีทั้งต้นทุน

ต้นทุนที่เวียดนามก็ต่ำกว่าแล้วนะครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเซรามิกเรา นะครับ
ที่วันนี้เรามีธุรกิจเซรามิกอยู่ที่ภาคเหนือ

กระทรวงอุตสาหกรรมได้ลงพื้นที่เวียดนาม
เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรม
มองว่าทุกวันนี้นักลงทุนไทยรายใหญ่

จึงเป็นโอกาสให้นักลงทุนรายย่อย
ตามเข้ามาลงทุนได้ในอนาคต
ส่วนในเรื่องของทางการส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยในส่งออกนั้น
ก็ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็พยายามบอกว่า
เราลองมาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างในการส่งเสริมให้ดันผลักดันให้คนลงเรื่องสิทธิประโยชน์พิเศษ
หรือการนำเงินเข้ากลับมาอะไรเงี้ยให้ง่ายยังไงบ้าง
ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันและกำลังเร่งดำเนินการนะครับ
ว่าเวียดนามจะมีข้อได้เปรียบไทยหลายด้าน
แต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันว่า
ไทยยังคงแข็งแกร่งเพราะมีฐานการผลิตที่ดีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ขณะที่การขยายตัวของเวียดนามที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น
เป็นเพราะช่วงเริ่มต้นของการลงทุนหลายด้าน
จึงเป็นการใช้จ่ายมากกว่าปกติ
นาวีกันเทศถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน